พาคุณผู้ชมจากเรื่องราวของป๊อปคอน

อยากกินคือน้ำลายเราสองคนชอบหิวตอนเช้า
ไปดูที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับ
แม่ค้าขายกล้วยทอดท่านนี้ไอเดียเจ๋งจริง
นำผลไม้ชุบแป้งทอดกรอบอร่อยถูกใจลูกค้า
นอกจาก กล้วยไงคุณ เออ นะครับ ขายดิบขายดีเป็นประจำร้านนี้นะฮะ ร้านกล้วยทอดและผลไม้ทอดไม่ได้มีแต่กล้วยอย่างเดียวไง ของคุณพี่วันเพ็ญค้าไม้นะครับ หรือชาวบ้านเรียกว่าอ๋ออ๋ อ

บริเวณริมถนนจรดวิถีทอง
กลายเป็นร้านชื่อดังประจำตำบลไปแล้ว
นอกจากกล้วยทอดที่ขึ้นชื่อความอร่อยกรอบแล้วนะฮะ

ผลไม้ที่ออกตามฤดูกาลมาทอดขายด้วย
ไม่ว่าจะเป็นเผือกมันฟักทองนี่เราเห็นบ่อย
แต่ที่มาทอดเพิ่มเติม สับปะรด อะไรคะ

อาจจะแบบชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ จุยซี่เปรี้ยวๆหวานๆนะ ดีค่ะ แล้วมีหวานๆเปรี้ยวๆนิดหนึ่งนะฮะ
มันกรอบแล้วก็มีขนุนขนุนนี่น่าทานนะ

ขนุนทอดโดยการนำไปชุบแป้งสุดเด็ดของเจ๊เอง
ที่คิดค้นขึ้นเองก่อนนำไปทอดในกระทะ
ทำให้ผลไม้ที่เจ๊ทอดกรอบนอกแต่นุ่มใน
รสชาติของผลไม้ก็ยังอยู่นะครับ
อร่อยหอมมันแล้วก็ถูกใจลูกค้าด้วย
เจ๊เพนบอกว่าเคล็ดลับของเจ๊นะ
การทอดกล้วยและผลไม้ให้อร่อย
ต้องทอดด้วยน้ำมันใหม่ทุกครั้งเลย

เมื่อนำผลไม้ชุบแป้งลงไปทอด
ผลไม้จะลอยขึ้นมาไม่จมน้ำมัน
ถ้าใช้น้ำมันเก่านี่มันจมไง
และเมื่อเคี้ยวในปากจะรับรู้ถึงรสชาติของผลไม้

และแป้งสุดเด็ดของเจ๊ก็อร่อยจริง

ราคาขายถุงละยี่สิบบาทตามปกติแล้วครับ
ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบสั่งรวมทุกอย่าง

และในแต่ละวันขายได้ประมาณสองร้อยถุง
ซึ่งถือว่าสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีทีเดียว

แกนสับปะรดก็น่าจะอร่อย นี่นะ

ก็ไปกันได้ที่สวรรคโลกนะครับ ค่ะ